เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ตรงจุดที่อบตโป่งผาเป็นจุดที่ให้สื่อมวลชนมาอยู่ตรงนี้
เพื่อรอติดตามสถานการณ์นะครับไปดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ
จากคุณอรัชพรคุณพลอยสจีแล้วก็คุณยุธยาด้วยนะครับเชิญครับ
คุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้หมูป่าสี่คนออกมาจากหน้าถ้ำหลวงได้แล้วนะคะโดยสองคนสามคนแรกเนี่ยสองคนแรกเนี่ยถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วสองทุ่มยี่สิบห้านาทีหมูป่าตัวที่สามขึ้นเฮลิคอปเตอร์ผ่านหัวเราไป
แล้วก็สองทุ่มสี่สิบนาทีรถพยาบาลลำเลียงหมูป่าตัวที่สี่
ผ่านหน้าเราไปบริเวณหน้าอบตโปกผานี้
ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการแถลงจากผู้บัญชาการสอรนะคะ
ก็จะมาแถลงถึงความคืบหน้าตามที่ท่านบอกไว้ว่าวันนี้จะแถลงสามทุ่มตรง
แต่ว่า อ่าซึ่งดูจากสภาพอากาศตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฝนยังคงลงเม็ดอยู่เนี่ยฝนยังคงโปรยปลายอยู่นะ

นี่แหละอาจจะเป็นปัญหาสำคัญได้ว่าอาจจะเป็นการเติมน้ำในถ้ำ
ทำให้ปฏิบัติการที่เหลืออีกเก้าคนที่จะต้องออกมาเนี่ยยากลำบากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับจริงอย่างที่ท่านผู้บัญชาการส่วนอำนวยการร่วมก็บอกนะครับว่า
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดแล้ว
ในการที่จะปฏิบัติการภารกิจสำหรับนำพาสิบสามคน
ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนซึ่งตอนนี้ก็น่าจะพอยืนยันได้ว่า
คนนี้ออกมาแล้วนะครับตามกระแสข่าวหลายคนก็บอกว่าออกมาหกคนแล้ว
ซึ่งโถงสามเองก็ถือว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยแล้วเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์บัญชาการส่วนหน้าจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลทีมแพทย์ที่ค่อนข้างที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ดูแลได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางทีมนักดำน้ำเนี่ยที่เป็นนักดำน้ำต่างชาติรวมถึงหน่วยซีลเนี่ยก็อยู่ในน้ำมานานกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แล้วนะคะในการที่ดำน้ำเข้าไปช่วยเหลือเพราะฉะนั้นก็มีการคาดการณ์เดี๋ยวต้องรอฟังแถลงการอย่างชัดเจนว่าหมูป่าตัวที่สี่เอ่อตัวที่ห้ากับตัวที่หกที่บอกว่าอาจ จะเอาออก มาเนี่ย ต้องรอดูว่าจะออกมาหรือไม่แต่ก็มีรายงาใช่ครับวันนี้จะออกมาหรือเปล่า นมาว่าตอนนี้น่าจะอยู่โถงสามค่ะที่แน่ๆสี่คนออกมาแล้วและถึงใกล้จะถึงสองคนนะใกล้จะถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชาครับใช่
เอาเป็นว่าในวันนี้ ทั้งสี่คนออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยตัดไปชมการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมนะครับเดี๋ยวเราสองคนเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่งครับ ยุทธยาตุ้มีและอรัชพลชลาดลรายงานสดจากหน้าอบตโป่ง